มาต่อกันที่เรื่องของของปลอมกันบ้างนะคะ

ซึ่งตำรวจจีนได้บุกทลายโรงงานผลิตแมงกระพุนปลอม
ซึ่งได้ของกลางมากกว่าสิบตันค่ะ
ตำรวจในเมืองหูโจมณฑลเจอร์เจียงทางตะวันออกของจีน
ขยายผลบุกทลายโรงงานผลิตแมงกระพรุนปลอมกว่า สิบ ตัน
เพื่อเตรียมส่งขายไปยังตลาดในท้องถิ่น

ผลิตขึ้นมาจากสารเคมีสามชนิดด้วยกันค่ะ
คือกรดแอลจินิกสารส้มชนิดแอลโมเนียมอลัม

จะทำให้ได้รับสารอลูมิเนียมในระดับสูง
เฉลี่ย แปดร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
ซึ่งนับว่าสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดถึง แปด เท่า
หากสะสมในร่างกายปริมาณมากค่ะ
จะทำลายกระดูกและเส้นประสาท
รวมทั้งมีผลต่อความจำด้วยค่ะ
โดยเฉพาะหญิงมีคันเด็กและผู้สูงอายุ

การจับกลุ่มผู้ผลิตแมงกระพรุนปลอมรายย่อย
จากนั้นผู้ต้องหาซัดทอดมายังโรงงานขนาดใหญ่
นำมาสู่การบุกทลายในโรงงานนะคะ
ปฏิบัติการครั้งนี้มีขึ้นตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แต่ว่าตำรวจนั้นมีการแถลงข่าวและเปิดเผยข้อมูลวันนี้
จากการสืบสวนทราบว่าโรงงานแห่งนี้
กำไรจากการผลิตแมงกระพรุนปลอมนี้
มากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หยวนหรือประมาณ แปดแสนสามหมื่น บาทต่อปีค่ะ
สาเหตุที่มีการทำแมงกระพรุนปลอมออกขายเนื่องจากแมงกระพรุนนั้น

แต่ว่าจำนวนก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ครั้งนี้ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการลักลอบผลิตแมงกะพรุนปลอมอย่างแพร่หลายในจีนค่ะ
เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยมีการทลายขบวนการผลิตแมงกะพรุนปลอมมาแล้วในมณฑลหูหนานนะคะ
โดยสามารถยึดของปลอมได้ถึง สี่สิบ ตัน และจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้จำนวนมากค่ะ
โดยหัวหน้าขบวนการถูกจำคุกเป็นเวลาหกเดือนค่ะ